ที่สนอกสนใจกันอยู่นะคะสถานะความสัมพันธ์ของเป้อารักษ์แล้วก็คาริสานั่นเองนะคะ
หลายคนก็มองว่ามันยังไงยังไงนะคู่นี้ครบหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้คบกัน
ไม่ตอบก็ไม่เป็นไรดิฉันว่าดิฉันพอรู้อะไรมา
ล่าสุดเนี่ยถึงคุณไม่พูดเขาก็มีคนตาดี
เห็นทั้งคู่เนี่ยควงกันไปทานข้าวด้วยนะจ๊ะแบบสองต่อสอง
งานนี้ค่ะพอไปถามนักแสดงสาว
ชีก็ยังให้คำตอบแบบเดิม
ว่าไม่มีอะไรในกอไผ่
และใครจะมองว่าเจ้าตัวเป็นคนปากแข็งยังไง
ชีก็ไม่ซีเรียสนะคะ
ในรูปก็ไม่ได้มีสองคนในรูปมี๓

สอง จริงๆความสัมพันธ์ตอนนี้มันเรียกว่ายังไงครับ

พี่น้องที่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ใช่ไหมครับ

ความยังไม่โฟกัสเรื่องความรักสักทีของหนูมั้ง

ว่าเขาเป็นมากกว่าพี่นะอะไรอย่างนี้
ก็สนิทกันแหละค่ะด้วยความที่รู้จักกันมานาน
แต่ว่าก็อย่าเพิ่งบวกไปเลยดีกว่า
จะมองไหมครับว่าปากแข็ง

ก็เป็นคำตอบที่เหมือนเดิมทุกครั้งนะคะ

แต่ว่าร้านอาหารแถวสุขุมวิทย์ก็อร่อยหลายร้านนะคะ